ปลาผัดในภาษามอนเรียกว่ากะเจียซึ่งเป็นเครื่องเคียงของสำหรับข้าวแช่
ปลาผัดจะมีรสหวานจากน้ำตาลตะโนด เค็มจากเนื้อปลา และมันจากกะทิ
โดยเริ่มจากนำปลาช่อนแดดเดียวมาย่างให้หอม นำมาแกะก้างปลา
แล้วนำมาโขลกทั้งตัวซึ่งจะโขลกกับหอมแดง
เนื้อปลาจะขึ้นฟูจึงนำมาผัดด้วยการตั้งไฟใส่เนื้อปลา
ตามด้วยกะทิและปรุงรสด้วยน้ำตาลตะโนดผัดจนงวด
แล้วจึงใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยเพิ่มความหอมลงไป